มาดูดราม่าเรื่องของการที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า

ระหว่างทีมที่สายใหม่ต้องรอดนะครับ

เก้าสิบสาม ปีท่านป่วยเป็นโควิด
ท่านป่วยเป็นโควิดแล้วปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุล้ม

แล้วมีการติดต่อกันเรื่องการจะให้มารับ
เรื่องของการจะให้พาตัวไปส่งโรงพยาบาล

คือคือข้อมูลให้ไปแล้วไงครับ
วันนี้คือข้อมูลให้ไปแล้วนะครับ
คือให้ข้อมูลไปแล้วว่าติดเชื้อโควิด
แล้วก็แจ้งว่าตรวจที่ไหนอะไรยังไง

ไม่ใช่ครับทำไมเป็นเจ้าหน้าที่ทำไมถึงพูดอย่างนี้ครับ
คือถ้ากระดูกไม่แตกไม่ล้าวเนี่ยเราเราเอาไปแล้ว
นี่แหละ มันจี๊ดตรงนี้
ถ้าญาติรีบแนะนำยกเองไหมคะ
มันเลยกลายเป็นดราม่าสิครับคุณผู้ชมครับ
ออนไลน์เอาคลิปวิดีโอขณะที่ทีมงานสายไหม
ต้องรอดเนี่ยที่เขายืนคุยกันอยู่เนี่ยนะครับ
ไปช่วยเหลือคุณยายอายุ เก้าสิบสาม ปี คือท่านเนี่ยป่วยเป็นโควิด สิบเก้า อยู่แล้วล่ะ
แล้วเกิดอุบัติเหตุลื่นล้มกระแทกพื้นสะโพกหัก
ช่วงเที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
แต่ปัญหาอยู่ที่ทีมสายใหม่ต้องรอดเนี่ยก็ไม่กล้ายกไง
ไม่กล้ายกเพราะว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์
แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยโควิดกระดูกกระเดี้ยวไม่หัก
เขาบอกเขาทำได้ก็เลยต้องประสานให้ศูนย์เอลวันเนี่ย
ส่งผู้เชี่ยวชาญส่งรถพยาบาลเอาเครื่องมือมาเคลื่อนย้ายไหม
จึงเกิดบทสนทนาที่มีการเถียงกัน
อย่างไรก็ตามช่วงตีห้าวันเดียวกันครับ
เอลวันก็มารับตัวคุณยายไปรักษาที่โรงพยาบาล
หลังจากรักษากระดูกหักแล้วก็ส่งยายกลับบ้าน
จนวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมคุณยายท่านเสียชีวิตนะฮะ
เนื่องจากมีอาการกระดูกสะโพกหักแล้วท่านเป็นโควิดสิบเก้าด้วย
อดอักเสบด้วยนะฮะไตวายเฉียบพันธุ์มันลามไปเรื่อยแล้วครับ
จนกระทั่งติดเชื้อในกระแสเลือด

ผู้สูงอายุนะกระดูกสะโพกหักเรื่องใหญ่

ผู้สูงอายุอย่าให้กระดูกสะโพกหักนะ

ทัวร์ลงศูนย์เอลวันยับยับเลยจากข้อความเมื่อกี้
ชาวเน็ตเข้าไปตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่ศูนย์เอลวันนะครับ
โดยมองว่าควรจะช่วยเหลือผู้ป่วยก่อนนะฮะ
ต่อมาครับศูนย์เอราวันนะฮะก็ออกมาสยบดราม่าชี้แจง

แต่เราจะสรุปให้คุณผู้ชมได้รับใจความสำคัญก็คือ

ทางศูนย์ขออภัยในกรณีการประสานงานของเจ้าหน้าที่
หากพบว่ามีการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม
รวมทั้งน้อมรับข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงการทำงาน
เจ็บป่วยฉุกเฉินได้รับการช่วยเหลือที่เหมาะสมและทันเวลา นะครับเรื่องก็จบลงแบบนี้ฮะ ค่ะ